อ้าว เมื่อวานนี้

ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าคุณสืบสกุล

การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สำนักงาน

โหพี่สืบแม่นมากมีสองมาแล้ว

อยากจะให้ดูทักษะพยากรกันนิดนึง
ดูเรื่องนี้กันดีกว่านะคะดูกราฟิกกันหน่อย
อาจารย์นบไทยรัฐเนี่ยเอาดูรางวัลกันก่อน

สามเก้าเก้าสี่ห้าเก้า ออดออดอ่านะคะ

เลขหน้า สาม ตัว สอง สาม แปด แล้วก็ สี่ศูนย์ส

ศูนย์สอง อ่า ศูนย์สอง ฮะ
ทีนี้เรามาเชื่อมโยงกับทักษะพยากรของอาจารย์นพไทยรัฐกันนิดนึง
เทียบกันมาเลยนะจ๊ะเมื่อวานนี้

และ สอง และ ศูนย์ มา
แล้วแต่ใครว่าจะกลับไปทางไหน
หมายถึงว่ากลับตัวเลขนะกลับทางไหนอย่างไร
ก็เป็นตัวอย่างนะเป็นเรื่องของการพยากร
ก็คิดซะว่าใครโชคดีก็ได้รับไป
มีอีกตัวมีอีกสองตัวสี่กับหกไง
กับหกก็มาสี่หกศูนย์ไหน

โอ้โหนี่มาศูนย์โอ้ยพอดีกว่า

เมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยกับทุกท่าน
ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

สลากกินแบ่งรัฐบาลหวยบนดินอย่างถูกต้อง

ใช่ค่ะเอาละค่ะมารวบรวมเรื่องราวของคนโชคดีกันหน่อย

แต่ว่าสาวพนักงานบริษัทที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อกี้เออ

ดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่โชคดีไม่แพ้กันค่ะ
เป็นนุ่มโรงกลึงที่จังหวัดลำพูนบุญหล่นทัพ
เขาบอกว่าถูกทั้งรางวัลที่หนึ่งและก็รางวัลข้างเคียงด้วย

ดวงเขาความเสี่ยงของเขา
หนุ่มโชคดีเศรษฐกิจคนใหม่เศรษฐีคนใหม่ก็คือ นายทองสวรรค์แสนพรหมอายุ สามสิบ ปี ครับ
เป็นชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
เป็นคนงานโรงกลึงลำพูนหรือว่าโรงกลึงแยกบ้านป่าหลุกป่าศักดิ์นะคะ
เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน
หลังดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมกับรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ของงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ รอยยิ้มแบบนี้
เมื่อกี้นะอยากจะยิ้มแบบนี้บ้าง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามคุณทองสวรรค์นะคะ

เงินรางวัลที่ได้นี่บอกว่าจะเอาไปฝากธนาคารใช้
ใช้จะนำไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายต่างต่อไป

อันนี้สำคัญนะคะต้องทำเป็นอย่างแรกเลยนะคะ
และคิดจะสร้างบ้านเล็กสักหลังหนึ่งเอาไว้อยู่
ส่วนอีกหนึ่งคนที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เป็นพนักงานสาวของบริษัทกุลธรปรีเมียร์
จำกัดในอำเภอกบินบุรีนะคะ
เป็นผู้โชคดีเหมือนกันถูกรางวัลที่หนึ่ง

กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ไปเรียบร้อยค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะฮะกับทุกท่านที่ถูกรางวัลนะครับ

ใบละสามล้านเนี่ยนะคู่หนึ่งก็หกล้านแล้ว

ทำไม แล้ว ซื้อเพราะเป็นวันเกิด

โอ้ยห่างไกลนะคุณนะ
เมื่อวานนี้ตอนไปถ่ายทอดสดนะมี
มีคนคนหนึ่งที่เขาไปรับชมเป็น
สักขีพยานในการถ่ายทอดสดนะครับ

ซื้อมาจากลุงข้างล่างเมื่อสักครู่นี้เอง

หรือว่าจะเข้าไปตรวจแบบรวดเร็ว
ที่เว็บไซต์ของสำนักงานสลากเขานะฮะ

ชอบแบบไหนก็ตรวจวิธีนั้นนะคะ